ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้สั่งอาหารทางแอปพลิเคชันกันเยอะนะฮะ
ก็สะดวกสบายดี ใช่ไหมตอนไหนก็ได้นะครับ ใช่ไม่ต้องไปเอง
มีหนุ่มคนหนึ่งที่บุรีรำเมื่อคืนนี้เขาก็มีงานเลี้ยงฉลองนิดหน่อยกับเพื่อนที่ร้านคาแคร์
เขาก็อยากกินผัดกะเพรากบกบผัดกะเพราเนี่ยนะ

เจอเจ้าของคำสั่งกบผัดกะเพรานะฮะอยู่ที่บุรีรำ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่ร้านของเขาเป็นร้านคาแคร์ก็เลี้ยงฉลองกันเล็กน้อย
ก็เลยบอกน้องชายให้สั่งเมนูกบทอดกะเพรากรอบ
ผ่านแกรปผ่านร้านอาหารร้านดังในตัวเมืองบุรีรำ
จากร้านอาหารร้านดังที่บุรีรำพอมาถึงมาส่งเทใส่จาน
อย่างที่ท่านเห็นกบทอดกระเพรากรอบเนี่ยโอ้โห
พริกมันเยอะกว่าอีกพริกมันเยอะกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
กินไม่ได้ฮะแบบ เยอะจนแดงฉานเลยอะ
ตักชิมไปแล้วเผ็ดจนแบบกินไม่ได้ตัดสินใจถ่ายรูปโพสต์ลง
เฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็กลุ่มจังหวัดบุรีลำ
แล้วคนก็มาแสดงความเห็นกันเยอะโพสต์เสร็จถึงเพิ่งไปถามน้อง
อืม บอกเฮ้ยน้องเมื่อกี้ที่สั่งอะสั่งยังไงอะ อืม
น้องชายบอกว่าอ๋อผมสั่งแบบนี้เลยพี่พี่บอกเอาเผ็ด
ผมก็เลยเขียนแนบออเดอร์ไปว่าเอาแบบเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
จึงถึงเพิ่งมาทราบสาเหตุว่าโอ้พริกเยอะ
เพราะฝีมือน้องชายนี่เอง
ก็อย่างที่รูปที่ที่เห็นแหละครับคือมันสุดจริงๆด้วยความที่เฮ้ย
ผมจริงผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องขำนะ
แต่ผมก็ดันทะลึ่งอะผมก็ยอมรับไปโพสต์ในกลุ่มของจังหวัดเนอะ
อ่าแต่ผมก็ไม่ได้ไปเอ่ยชื่อเขาหรืออะไรยังไง
แต่ผมก็มองว่าเออถ้าเกิดจะสั่งเนี่ยอย่าสั่งแบบผมนะมันเผ็ด
แต่ผมไม่ได้อธิบายหรอกเพียงแต่ว่า ให้ให้ให้รู้กันว่าเออ
มันเผ็ดจริงคุณเห็นไหมอะไรอย่างนี้มันกินไม่ได้
แต่เจตนาผมก็ไม่ได้ไป เพื่อที่จะทำลายร้านคนอื่น
เพราะผมก็มีที่ตั้งที่ชัดเจนถูกไหมครับ เอ่อแล้วก็ไม่ได้ไป
ใส่ชื่อว่าร้านนี้นะแม้กระทั่งมีคนโอ้ยส่วนตัวมาด่าผมเยอะ
มาถามผมก็เยอะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าคือร้านไหน
ก็ฝากขอโทษทางร้านเขาด้วยครับ นะฮะต่อไปก็จะไม่ทำแบบนี้ครับผม
แต่เขาบอกว่าพอเขาโพสต์แล้วก็ไปถามน้องชายถึงรู้เรื่องว่า
มันมีคำสั่งแบบนี้ไปด้วยเนี่ยเขาก็ไปขอโทษที่ร้านแล้วนะ
ว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ร้านเสียหายเข้าไปขอโทษแล้ว
แต่ทางเจ้าของร้านพอได้ข่าวว่าพ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าไปขอโทษเขาแล้วเนี่ย
เขาออกมาบอกว่าลูกค้าที่สั่งมาในแอปพลิเคชันบอกว่า
เอาแบบเผ็ดเผ็ดแบบตายไม่เอาเรื่องเนี่ยกะเพรากบเนี่ย
เขาก็ทำให้ตามใจลูกค้านะยืนยันว่าไม่ได้ประชดไม่ได้แกล้ง
ที่ผ่านมาก็มีลูกค้าคนอื่นเคยสั่งมาแบบเอาเผ็ดเผ็ดค่ะ
เขาก็ไม่กล้าทำให้แบบเผ็ดจัดอืมพออาหารส่งไปลูกค้ากลับต่อว่า
มาว่าไม่เผ็ด คราวนี้พอสั่งมาบอกว่าเอาแบบเผ็ดแบบตายไม่เอาเรื่อง
ก็เลยจัดให้แล้วที่ทางลูกค้าบอกว่ามาที่ร้าน
แล้วมาขอโทษทางร้านบอกว่าไม่ใช่นะฮะ มาแบบเมามา
มากันสามคนคนสั่งกับผู้ชายอีกสองคน
ไม่ได้มาขอโทษเหมือนจะมาเคลียร์ เหมือนจะมาเคลียร์แบบว่า
มาเคลียร์กึ่งจะมีเรื่องแต่ก็พยายามคุยแล้วเขาก็กลับของเขาออกไป
ทางร้านบอกว่าทางร้านเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไร ค่ะ
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดแล้วลูกค้าก็ไม่ได้มาขอโทษอ่า
ก็ว่ากันไป คุณบอกก็เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ก็จะไปเอาเรื่องเขาทำไมคนแซวมาแบบนี้
มีใครกินเผ็ดขนาดนี้บ้างเนี่ยเออลองบอกหน่อยสิ
ตอบรับความเผ็ดของคนมันต่างกันบางคนกินได้จริง นะคะ